มีการไล่ล่าระทึกเกิดขึ้นนะครับรถกระบะคันหนึ่ง
ฝ่าไฟแดงหนีตำรวจนะครับเมายาด้วยนะ
นะตำรวจก็ต้องไล่ตามกันนะครับในการที่จะสกัดจับนะครับ
แล้วก็มีพลเมืองดีที่มาช่วยตำรวจด้วยนะ
มาให้ตำรวจไล่ตามคนร้ายนะครับเนี่ยฮะ
จนตำรวจต้องยิงยางรถยนต์ อ่า นี่ฮะ
ไฟนี่ไหม้ล้อไปนะ จนที่สุดก็นู่นล่ะไปต่อไม่ได้ ค่ะ
ใช่ ก็ถูกจับจนได้นะครับ เป็นคลิปเหตุการณ์สุดระทึกนะครับ
ขับรถไล่ตามจับคนขับรถกระบะสีบรอนเงินแหกด่านมาหลายจุด
ตั้งแต่พื้นที่รอยต่อจังหวัดพังงามุ่งหน้าอำเภอเมืองกระบี่
ขับอย่างรวดเร็วด้วยตำรวจขับทั้งรถกระบะแล้วก็มีจักรยานยนต์อีกคันนึง
ไล่ติดตาม เนี่ยฮะ ที่สุดแล้วตำรวจที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ก็ยิงใส่ ยางรถยนต์ของคนร้ายล้อหลังข้างซ้ายเนี่ยแตกเป็นไฟลุกเลยนะครับ
แต่ว่าคนร้ายก็ยังพยายามขับหนีต่อยังไม่คิดชีวิตแล้วก็ไปเสียหลักตกข้างทาง
ก่อนจะถูกจับได้ รวมแล้วระยะทางทั้งหมดที่คนร้ายหนีตำรวจ
หนึ่งร้อยกว่ากิโลเมตร วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
สพอ่าวลึกก็คือเจ้าของท้องที่ที่ไล่ติดตามคนร้าย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยร้อยตำรวจเอกบดินกลูแปรหรือว่าผู้กองดิน
รองสารวัตรป้องกันและปราบรามของสภอ่าวลึกเป็นตำรวจคนที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ที่ปรากฏในคลิปอะ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือสี่หนึ่งหกพระนครศรีอยุธยา ซึ่งตอนหลังทราบว่าคนขับ
ก็คือนายเกียรติศักดิ์ศรีเสมาอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวบุรีรำ
ขับรถแหกด่านมาจากพื้นที่ตำบลนาเหนือซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อกับอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา
มุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองกระบี่รถคันนี้ ขับวกกลับมาทางอ่าวลึกอีก
รถของผู้ต้องหาขับผ่านมาด้วยความรวดเร็วฟาดานของตำรวจที่ตั้งเอาไว้
ขณะที่กำลังจะไล่ติดตามกันมีจักรยานยนต์บิ๊กไบค์คันหนึ่งขี่ไล่ตามรถคนร้ายมา
แล้วก็จอดที่ด่านก่อนจะบอกให้ผู้กองดินบอกเอาขึ้นมาเลยซ้อนท้ายไล่ตามไปด้วยกัน อื
ผู้กองดินก็เลยขึ้นไปเลย เพราะว่าดูแล้วลักษณะของบิ๊กไบค์เนี่ยคิดว่ามีความชำนาญในการขี่ ค่ะ
แล้วจังหวะนั้นเป็นช่วงที่ต้องเร่งแล้วก็เลยขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อไล่ติดตามรถของผู้ต้องหา
ผู้กองดินบอกว่าตอนที่อยู่บนรถจักรยานยนต์แล้วก็ไล่ตามรถของคนที่ขับมาเนี่ย
รถกระบะเนี่ยคนร้ายคันนี้เนี่ย ขับมาสักระยะหนึ่งก็ตัดสินใจชักอาวุธปืนออกมาตามยุทธวิธีในการไล่ติดตามจับกลุ่มคนร้าย เนื่องจากไม่รู้ว่าคนที่ขับรถหนีเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงก่อเหตุอะไรมา แล้วมีอาวุธในรถหรือไม่
แต่ยืนยันว่ายังไม่ได้ยิงใส่รถคนร้ายนะ แต่ว่ารถคนร้ายเนี่ยยางระเบิดเองจน ไฟลุกออกมา อืม ค่ะ
แล้วก็เสียหลักตกลงข้างทางก่อนจะถูกปิดล้อมจับกลุ่มเอาไว้ได้
ตรงนั้นคือใช้ยุทธวิธีในการไล่ติดตามนะครับ
ซึ่งมันต้องใช้ความเร็วสูงนะครับในในการขับขี่นะครับ
ตอนนั้นไม่ได้อยู่แค่ผมกับน้องต้านะครับ
ยังมีรถสายตรวจนะครับประมาณสามคัน
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของตำรวจก็ตามสมทบมาหลายคันนะครับ
สังเกตเห็นว่ายางยางรถของคนร้ายเกิดเสียรูปไปนะครับ
แล้วก็ขับเอียงไปผมก็สันนิษฐานว่าอาจจะมียางแตกนะฮะ
อีกอย่างก็คือเราไม่ทราบว่าคนร้ายมีจำนวนกี่คน
อาจจะมีการต่อสู้ยิงปืนขัดขืนเจ้าพนักงานได้นะ
แต่ว่าไม่ได้ยิงแต่อย่างใดครับ
พอคนร้ายเกิดเสียหลักลงริมถนนไปเองครับ
เพราะตอนเราดูจากคลิปภาพตอนแรกแล้วก็นำเสนอข่าวไป
นึกว่าแบบเจ้าหน้าที่ยิงยางรถยนต์ด้านหลั งซ้าย อ่า
แล้วก็รถของคนร้ายตกข้างทางแล้วก็เข้าไปจับกลุ่มตัวได้
ผู้กองดินบอกว่ายางรถยนต์ของคนร้ายระเบิดเอง
คงจะวิ่งบดมา ร้อยกว่าโลอะ ใช่ อืม
แต่ผู้กองดินก็บอกว่าชื่นชมหนุ่มบิ๊กไบท์คนนี้นะคะ
ที่ช่วยเจ้าหน้าที่ทำงานจนสำเร็จแต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องเตือนนะ
เตือนพลเมืองดีถ้ามาเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
อย่าเสี่ยง เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้
ช่วงไล่ล่าเนี่ยแน่นอนมันต้องขับรถต้องขี่รถจักรยานยนต์
ด้วยความเร็วสูง คนที่มาช่วยเหลือเจ้าพนักงาน ครับ
ต้องชำนาญต้องชำนาญพื้นที่ต้องชำนาญในเรื่องของการขับรถเป็นพิเศษ
ส่วนนายเกียรติศักดิ์ผู้ก่อเหตุหลังนำตัวมาตรวจปัสสาวะ
ปัสสาวะม่วงค่ะคุณผู้ชมเขาให้การบอกว่า
ทะเลาะกับแฟน ที่จังหวัดพังงา ทำร้ายร่างกายกัน
แล้วก็ขับรถหนีออกมา ขับหนีออกมาปุ๊บ
เฉียวชนรถจักรยานยนต์ในพื้นที่จังหวัดพังงา อืม
เฉียวแล้วก็หนีต่อมาอีกค่ะหนีไปทางอำเภออ่าวลึก
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาสี่ข้อหานะคะ
ขับรถในขณะมีสารเสพติดในร่างกายโดยผิดกฎหมาย
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรให้หยุด
ในลักษณะประมาทหรือหน้าหวาดเสียว ก็ต้องมีการประสานตำรวจสภ.เมืองพังงาให้นำตัวไปดำเนินคดีจราจรในพื้นที่จังหวัดพังงาด้วยค่ะ
ส่วนหนุ่มพลเมืองดีหนุ่มบิ๊กไบค์คนนี้นะคะ
ชื่อว่านายชัยนรงค์สุขอุ่นหรือตะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
เขาเปิดร้านปะยางรถยนต์อยู่ใกล้กับป้อมตำรวจ
บริเวณสี่แยกนาเหนือเขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์พอดี
เห็นคนร้ายขับรถแหกด่านออกไปด้วยความรวดเร็ว
แล้วเขาก็เลยสังเกตว่าถ้ารถจักรยานยนต์ของตำรวจตามไม่ทันแน่
ก็เลยอาสานะคะขับรถไล่ตามเพราะว่าเขามีรถซุปเปอร์ไบค์ยามาฮ่าอาร์หนึ่ง
พอมาถึงด่านทางเข้าถนนเซาเทิร์นซีบอร์ด
ก็เลยแจ้งตำรวจว่าขึ้นซ้อนมาเลย
สามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้นะ
ตัวนายชัยนรงค์เองหนุ่มบิ๊กไบท์หรือว่าซุปเปอร์ไบท์คนนี้เนี่ยนะ
เขาบอกว่าจริงก็ตื่นเต้นนะแต่ ที่ทำไปเนี่ยก็คือจิตสำนึกแท้ครับ
จิตสำนึกความเป็นพลเมืองดีอะ คือนึกในใจรถตำรวจตามไม่ทันอืม
ต้องรถเขานี่แหละก็เลยมาช่วยตำรวจนะคะ
ผมได้หันไปเห็นเหตุการณ์พอดีนะครับ
ผมเลยคิดในใจว่ามันน่าจะไม่ทันครับ
เพราะว่ารถกระบะที่หนีแหกด่านมาเนี่ย ทำความเร็วไปสูงมาก
ไปช่วยติดตามเหตุติดตามคนร้ายครับ
ผมก็ไล่ตามแล้วก็โทรประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตลอด
ว่าคนร้ายได้ถึงณจุดไหนจุดไหนจุดไหน
ตอนนั้นในใจคิดแค่ว่า อยากจะ จับคนร้ายมาให้เขาได้รับโทษที่เขากระทำ
ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนอื่นหรือ
อ่าแต่มันก็เสี่ยงอะนะ

ถ้าคนร้ายมีปืนมีอาวุธยิงสวนมานี่ก็โอ้โห

ขี่ตามคนร้ายเนี่ยเขาบอกว่าสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ

คือจังหวะนั้นเห็นพอดีแล้วก็แบบเข้าไปช่วยพอดีอะไรอย่างนี้
แต่ว่านายชัยนรงค์เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยเป็นนักแข่งรถจักรยานยนต์ทางเรียบมาก่อน
แข่งขันระดับประเทศมาแล้วหลายสนามด้วย
เพราะฉะนั้นเขารู้ตัวเขาดีว่าเขามีความชำนาญในการขับขี่มากน้อยขนาดไหน
ก็ยอมรับแหละว่าตัวเองทำไปเนี่ยเสี่ยง
ทั้งเรื่องการเซฟตี้อุปกรณ์ป้องกันหรือว่าคนร้ายจะก่อเหตุอะไร
จะยิงสวนอะไรมาหรือเปล่าอันนี้ยอมรับว่าเสี่ยง
แต่ทำไปด้วยความเป็นหน้าที่พลเมืองดี
แต่ก็ขอฝากเตือนทุกคนว่าอย่าทำแบบเขา
อันนี้เขาคิดว่าเขาพร้อมไงเขาเลยเข้าไปช่วยเหลือตำรวจณนาทีนั้นก่อน
ซึ่งคนก็ชื่นชมเยอะนะคะในโลกออนไลน์ผู้กองดินก็เหมือนกัน
เขาเคยเสี่ยงชีวิตแบกถังดับเพลิงระงับเหตุไฟไหม้
จากเหตุการณ์รถชนกันมาแล้วด้วย๒๓มีนาคมที่ผ่านมานะคะ